วันนี้เริ่มต้นกันด้วยเรื่องของโควิดสิบเก้าเหมือนเดิมนะฮะ

เพราะว่านี่คือเรื่องใหญ่ของคนไทยในช่วงเวลานี้

ท่านผู้ชมครับเรื่องของวัคซีนทางเลือกวัคซีนโควิดสิบเก้า
วันนี้มีการแถลงกันเรียบร้อย จะนำเข้ามาในส่วนของซีโนฟาร์ม ค่ะ
ใช่ค่ะยืนยันว่านำเข้ามาแน่นอนเดือนมิถุนายนนะคะ
แต่ไม่เกี่ยวข้องกับเอกสารที่มีการหลุดเผยแพร่อะไรออกมาเมื่อวานนะครับ
วันนี้ก็แถลงครอบคลุมหลายเรื่อง เอาเรื่องหลักก่อนนะครับ ใช่ค่ะ
นี่นะฮะวันนี้มีการแถลงข่าวนะครับ
ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะครับร่วมกับทางกระทรวงสาธารณสุขด้วย
อยด้วยแถลงข่าวความร่วมมือการนำเข้าวัคซีนโควิดสิบเก้า
เป็นวัคซีนทางเลือก ยี่ห้อซิโนฟาร์มนะครับ
สามารถนำเข้าวัคซีนโควิด สิบเก้า ได้ภายใต้กรอบของกฎหมาย
นายแพทย์นิธิมหานลเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ระบุว่า
เรื่องต้นวัคซีนซิโนฟาร์มที่จะนำเข้ามา
ช่วงเดือนมิถุนายนนี้จะนำเข้ามาหนึ่งล้านโดสนะครับ
ส่วนเรื่องราคาเนี่ยเดี๋ยวรอตกลงกันอีกทีหนึ่งก่อน
เป็นวัคซีนทางเลือกนะครับโดยงบประมาณรายได้
ของทางราชวิทยาลัยจุฬาพรเนี่ยที่จะไปจัดหาจัดเข้ามา
แต่การให้บริการกับประชาชนอันนี้ก็ต้องมีเรื่องของค่าใช้จ่าย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่ได้ฟรี นะแต่จะขายให้ในราคาต้นทุน
คือวัคซีนของรัฐบาลตอนนี้เรามีที่ฉีดฟรี
อันนี้เป็น หลักสิทธิขั้นพื้นฐานที่รัฐบาลเนี่ยจัดให้สำหรับประชาชน
ก็มีแอสตราเซเนกากับซีโนแวคแต่ซีโนฟาร์มที่เข้ามาทางนี้เนี่ย
ราชวิทยาจุฬาพรเนี่ยตรงนี้จะมีการคิดค่าวัคซีน
นะครับทุกผู้ชมครับราคาเนี่ยจะคิดจากราคาต้นทุนค่าขนส่งค่าประกันวัคซีนพวกนี้
จะรวมเข้าไปจะไม่คิดกำไรอะไรนะครับ
คาดว่าราคาน่าจะอยู่ที่โดสละไม่เกิน หนึ่งพัน บาท บูรณาการจากทุกภาคส่วนนะครับ ถ้าเรารู้จำนวนแน่นอนนะครับว่าจะมาถึงเมื่อไหร่ในเดือนมิถุนาและเดือนต่อๆไปเนี่ยนะครับเราก็จะถามไปใน Public แหละว่ามีกลุ่มไหนบ้างที่ต้อง
วัคซีนชนิดนี้ไปใช้เพื่ออะไรก่อนนะครับเพราะอย่างที่ผมเรียนเนี่ย
จะเป็นวัคซีนตัวเลือกนะครับไม่ไปปนกับวัคซีนหลัก
ที่ทางรัฐบาลจัดหาให้ประชาชนไทยฟรี
วัคซีนชนิดนี้จะเป็นวัคซีนที่ถ้ามีกลุ่มหนึ่งนะครับ
หน่วยงานหนึ่งหรือที่ไหนก็ตามเนี่ยอยากจะใช้ก็ต้องมา ขอซื้อไปจาก
ตัวราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ครับ อันนี้ต้องชัดเจนอย่างนี้
ก็เพราะว่าเป็นวัคซีนที่มีการรับรองจาก องค์การอนามัยโลก
ขึ้นไปจนถึงผู้สูงอายุไม่มีข้อบ่งชี้ที่จำกัดเรื่องอายุ
ค่ะก็เป็นวัคซีนเชื้อตายเหมือนกับซิโนแวคนี่แหละค่ะ นี่นะฮะ
ได้รับการรับรองจาก ดับเบิลยู เอช โอ แล้ว ครับแล้วก็เป็นเงื่อนไขที่อย.เนี่ย
สามารถที่จะพิจารณาแล้วก็อนุญาตได้ นะฮะโดยหลักการต่างๆของอย.ค่ะ นะครับ
โดยจะไม่นำเข้ามาตลอดถ้าวัคซีนในไทยเนี่ย
ที่รัฐบาลจัดหามาเพียงพอแล้วทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ก็จะหยุดซื้อ ค่ะ
เบื้องต้นก็จะเข้ามามิถุนายนก่อนหนึ่งล้านโดสที่จะซื้อเข้ามาก่อนนะครับ
โดยหากหน่วยงานเอกชนนะครับองค์กรไหนมีความเสี่ยง
ก็สามารถทำได้นะครับขณะนี้มีเอกชนติดต่อขอซื้อเข้ามาแล้วสองหน่วยงาน
ที่ทางการแถลงข่าววันนี้เปิดเผยนะครับ
คือสภาอุตสาหกรรมแล้วก็ทางปตท รวมถึงอบจบางจังหวัดด้วยก็ติดต่อเข้ามาแล้ว
วันนี้นักข่าวก็เลยถามว่าเอ๊ะวัคซีนซิโนฟาร์มหนึ่งล้านโดสที่จะนำเข้ามาเนี่ย
มันเกี่ยวข้องอะไรกับไอ้ที่ว่าเอกสารเผยแพร่เมื่อวานของบริษัท
หนึ่งบอกว่าติดต่อไปแล้วจะนำเข้ามาให้ยี่สิบล้านโดสภายในสองสัปดาห์
อันนี้ใช่หรือเปล่า ตรงนี้นะฮะอาจารย์นิธินี่ท่านถึงกับลุกขึ้นยืนยันเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
ผมเห็นหลังพวกคุณอีกเมื่อวานเนี่ยผมนึกว่าอะไรก็ไม่รู้ว่าจะนอนอยู่แล้วใครส่งมาให้ผมก็ไม่รู้ ผม ก็เลยไม่รู้จัก ผมก็อย่างที่ตอบไปในสื่อไม่รู้จักไม่เห็นไม่เคยเห็น นะครับ ค่ะขอทราบความ ชัดเจนแตกย่อยจากเมื่อกี้ค่ะก็คือว่าขอคำยืนยันนิดนึงค่ะว่าวัคซีนชิโนฟาร์มหนึ่งล้านโดส
มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับ ยี่สิบ ล้านโดสตามหนังสือที่ร่อนมาเมื่อคืนนี้ใช่ไหมคะ
ให้ยืนยันผมต้องยืนแล้วยืนแล้วยันไม่เกี่ยว
คือนักข่าวขอให้ยืนยันค่ะคุณหมอก็เลยลุกขึ้นยืนเลยค่ะแล้วก็ยืนยันด้วย
อันนี้ยืนยันของจริง ยืนยันกันเห็นเห็นนะฮะทุกผู้ชมครับ ใช่ค่ะ
ของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เนี่ยนี่เป็นสิ่งยืนยันได้ว่ารัฐบาลไม่ได้ปิดกั้น

กระทรวงสาธารณสุขโดยอย.ก็ขึ้นทะเบียนให้กับ ผู้ผลิตวัคซีนทุกๆรายที่มาขอ ขึ้นทะเบียนส่งเอกสารมาถ้าเอกสารครบก็ขึ้นทะเบียนได้เร็วถ้าเอกสารไม่ครบก็ขอกันไปจนกว่าจะทำให้ ทางอย.มีความสบายใจและพอใจว่าวัคซีนมีความปลอดภัยนะครับ
ส่วนเรื่องการติดต่ออย่างไรก็ แล้วแต่ว่าถ้าสามารถลิงก์กันได้ติดต่อกันได้ซื้อขายกันได้ก็ ก็ทางกระทรวงสาธารณสุขก็ไม่มีปัญหา
คือตอนนี้หลายท่านก็เริ่มลงทะเบียนกันได้แล้ว
เพราะว่าเป็นวัคซีนทางเลือกที่ผู้ฉีดต้องเสียเงินเอง
อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งแล้ว เดี๋ยวถ้า เข้ามาเนี่ยเขาก็จะจัดระบบของเขาอีกอันหนึ่ง อีกส่วนหนึ่ง ค่ะ ค่ะ
อันนี้ภาพที่เราเห็นเนี่ยก็จะไม่ใช่สถานที่ฉีดที่เดียวกัน
ป้องกันการสับสนซึ่งท่านก็ต้องรอฟังทางราชวิทยาลัยจุฬาพรต่อไปตรงนี้นะ
ใช่ค่ะราชวิทยาลัยจุฬาพรบอกว่าขอเคลียร์ในส่วนนี้ก่อน
ส่วนที่พี่น้องประชาชนลงทะเบียนเอาไว้ตั้งแต่ต้นนะคะ
แพทย์ภัยศาลดั่นคุ้มเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาหรือออย.
ซึ่งผลิตโดยสถาบันชีววัตถุแห่งกรุงปักกิ่ง

ประกาศรับรองไปตั้งแต่ เจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา

ระยะห่างกันระหว่างเข็มที่หนึ่งกับเข็มที่สอง
ประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบแปด วัน
นี่นะคะก็ประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์
เป็นการนำเข้าของวัคซีนในลำดับที่ห้าในประเทศไทย

แพทย์ภัยศาลยืนยันว่าการนำเข้า

ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าทางออยและหน่วยงานทางด้านสาธารณสุข

ไม่ได้ผูกขาดบริษัทใดบริษัทหนึ่งนะคะ
หมายความว่าทุกหน่วยงานที่มีความพร้อม

มีบุคลากรที่มีความรู้ความเข้าใจ
มีเพศรัชกรรมประจำหน่วยงาน
สามารถยื่นขอขึ้นทะเบียนได้เลยค่ะ
ขั้นตอนทุกอย่างในการขอขึ้นทะเบียน

อยู่ที่ประมาณสามสิบวันทำการ

ใช้เวลาอนุมัติแค่แปดวันเองค่ะคุณผู้

คือทางออยบอกว่าก็เอกสารเขามีครบถ้วน

ก็เลยอนุมัติได้ค่อนข้างเร็วนะคะ
คือก่อนที่ทางออยจะมาแถลงข่าวอะค่ะ

ที่เมื่อวานนี้มีข่าวออกมาว่ามีบริษัท

ออยบอกว่าเรื่องนี้ออยก็ตรวจสอบ
ให้นะคะจากการตรวจสอบ

ยังไม่ได้ขออนุญาตเป็นสถานประกอบ
การด้านยา ดังนั้นบริษัท

นำเข้าวัคซีนได้ค่ะ

ว่าเป็นวัคซีนที่ผลิตมาจาก

หรือไม่ถ้าเอาเข้ามาแล้วมา

แห่งกรุงปักกิ่งนะครับที่

ที่เบจิงเนี่ยได้การรับรอง
จากในส่วนของ

ขององค์การอนามัยโลก
นำเข้านะครับ อันนี้ก็เป็นเอกชน

ก็แสดงว่ารัฐบาลไม่ได้ปิดกั้นในการ

ก็คือต้องแต่ต้องได้

คนที่จะเอาโควิดวัคซีนเข้ามาเนี่ย

มีบริษัทนะครับที่ชื่อ

ทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะครับ

บริษัทนี้เองเนี่ยถ้าดูในระบบ

บริษัทนี้ก็ไม่ได้เป็นผู้รับอนุญาตนำเข้า

นำเข้าได้อย่างเดียวนะครับไม่มีบริษัทอื่น

เข้ามาเนี่ย เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ
เข้ามาผ่านด่านอย.เสร็จนะครับ

มันมีสถานที่ผลิตเยอะแยะเลยครับ
อย่างที่ผมเรียนไปแล้วว่าซิโนฟาร์มเนี่ย

ตัวสถาบันชีววัตถุแห่งกรุงปักกิ่งเนี่ย

ยาปลอมครับนะ ค่ะ

ถามกับออยถามทางราชวิทยาลัยจุฬาพร

คือออยเนี่ยวันนี้อนุมัติ
ซีโนฟาร์มรับรองเรียบร้อย

เหมือนกับราชวิทยาลัยจุฬาพรวันนี้ที่บอกว่า

พยายามจะเข้าถึงรองนายกรัฐมนตรีสาธารณสุข

แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยของบริษัทที่ชื่อ เทลลัส อาโกรเทค พี ที อี
ซึ่งเป็นผู้จัดจำหน่ายวัคซีนซีโนฟาร์มในภูมิภาคเอเชีย
แล้วได้รับการประสานให้ดำเนินการติดต่อนำวัคซีนซีโนฟาร์ม ยี่สิบ ล้านโดส
ที่สามารถส่งได้ภายในสองสัปดาห์มาเสนอโดยตรงต่อรัฐบาลไทย
เขาก็อ้างอีกในหนังสือนะฮะบอกว่าตลอดหนึ่งเดือนที่ผ่านมา
เนี่ยพยายามติดต่อกับนายกของไทยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขของไทย
นายแพทย์นิธิมหานลเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์
ซึ่งคุณหมอนิธิ พอเมื่อวานนี้มีการเผยแพร่เอกสารตรงนี้ออกมานะฮะ

เมื่อวานนี้ก็โพสต์เฟซบุ๊กชี้แจงไปก่อนแล้วรอบหนึ่ง
ก่อนจะแถลงข่าวยืนยันในวันนี้

คุณหมอเนี่ยโพสต์เมื่อวานบอกว่ายังไม่เห็นเลยนะหนังสือฉบับนั้นน่ะนะ
ต่อให้มาพบก็คงจะไม่ได้พบ
เพราะจากที่พยายามช่วยหาวัคซีนตัวเลือกมาเพิ่มระยะหนึ่ง
มีบริษัทหรือกลุ่มคนมากมายที่อ้างเป็นตัวแทนของวัคซีนมากกว่าสิบกลุ่ม
ขอให้คนที่เห็นหนังสือนี้เข้าใจร่วมกันว่า
อาจารย์ก็ชี้แจงหลายข้อนะครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเมื่อวานเราก็นำเสนอไปแล้ว

คือเราก็พยายามตรวจสอบว่าเอ๊ะ เอกสารที่ออกมาเนี่ยมันจริงไม่จริงอะไรยังไง
โทรไปหาถึงตัวแทนของบริษัทเขา
เขาก็ยืนยันบอกว่าเนี่ยส่งจริงแต่ไม่รู้เอกสารหลุดมาได้ยังไง
แต่ว่าไม่ได้ส่งอย่างเป็นทางการไม่เคยติดต่อกับใครอย่างเป็นทางการ

ซึ่ง นายแพทย์นิธิท่านก็บอกนะครับบอกว่ากลุ่มบริษัทตัวแทนใดที่
บอกว่าเป็นตัวแทนหรือมีวัคซีนเป็นล้านล้านโดส

และวันนี้ก็แถลงว่าเดี๋ยวจะจัดหามาหนึ่งล้านโดส
แต่ว่าเป็นการจัดหาผ่านทางบริษัทที่ติดต่อผ่านทางออย.
ค่ะก็วันนี้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีก็ต้องตอบคำถามเรื่องนี้เหมือนกัน
วันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีไปตรวจเยี่ยมจุดที่ฉีดวัคซีนที่เอเชียทีค
ถามท่านนายกถามคุณอนุทินเดี๋ยวฟังก่อนนายกรัฐมนตรีตอบเรื่องนี้ยังไงนะคะ ก็มีบริษัทที่มาติดต่อเป็นทางการแล้วกับ อย. อย. ขึ้นทะเบียนแล้วกำลังรอในเรื่องของการเจรจาการนำเข้า ต้องเข้าตามช่องทางที่ถูกต้องเป็นไปตามกฎหมาย ถ้าไม่เข้าตามช่องทาง
นายกรัฐมนตรีก็ย้ำเหมือนที่ทางอย.พูดนะคะ ว่าถ้าจะนำเข้าวัคซีนต้องติดต่อผ่านทางอย.ครับ เท่านั้น
ถ้าไม่เข้าตามช่องทางมันก็ผ่านไม่ได้ นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ก็บอกว่าไม่ได้ติดใจเอาความกับบริษัทบริษัทนี้นะคะถึงแม้ว่าจะสร้างความสับสนให้กับคนไทยก็ตาม
ยืนยันว่าอะไรที่เป็นประโยชน์กับประเทศก็ยินดีอย่างยิ่งแต่ก็ต้องเข้ามาอย่างถูกต้องตามขั้นตอน
ไม่สามารถทำหนังสือหรือดิวอะไรกับใครที่มันไม่เป็นไปตามขั้นตอนหรอกนะคะทุกอย่างต้องเป็นไปตามขั้นตอน
แล้วก็บริษัทเนี้ยเป็นบริษัทผู้รับเหมาก่อสร้างเขาก็อาจจะไม่เข้าใจขั้นตอนในการจัดซื้อยาและเวชภัณฑ์ว่าจะต้องมีการนำเข้าว่าจะต้องขึ้นทะเบียนแล้วก็จะต้องติดต่อไปทางอย.
เพราะว่าจะต้องได้รับการอนุญาตจากออยนะคะ
คุณอนุทินก็ย้ำว่าถ้าต้องการจะติดต่อก็ติดต่อได้
แต่ให้ไปที่ช่องทางออยค่ะ
ท่านผู้ชมครับดูตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้กันหน่อยกันแล้วกัน
ท่านผู้ชมเคยเคยคิดไหมฮะว่าเอ๊ะตกลงแล้ว
ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่โควิดสิบเก้าของไทยแต่ละวันหรือว่าผู้เสียชีวิตด้วยเนี่ย
นับช่วงเทศกาลต่างในการเดินทางที่เราก็ไม่ได้เดินทางกันมาโอ้โหหลายรอบแล้วนะ
จากโควิดสิบเก้าเนี่ยอะไรมันจะมากน้อยกว่ากัน
นะเดี๋ยวเราเปรียบเทียบให้นะครับแต่ว่าดูตรงนี้ก่อนนะครับ
วันนี้ผู้ติดเชื้อรายใหม่โควิดสิบเก้าในไทยนะครับ
คุณหมอเบิร์ตแพทย์หญิงสมัยศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโฆษกสบคแถลงว่า
ผู้ติดเชื้อรายใหม่ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า รายนะครับ
เป็นติดเชื้อในประเทศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ราย
ติดเชื้อในเรือนจำ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสี่ รายมาจากต่างประเทศ สิบแปด ราย
เสียชีวิตวันนี้สามสิบสี่ศพ รวมเสียชีวิตเนี่ยเก้าร้อยห้าสิบสี่ศพแล้วนะครับ
ผู้ที่รักษาหายแล้ววันนี้มี สองพันหกสิบสาม รายนะครับ
ทำให้ตอนนี้ยังมีผู้ที่รักษาตัวในโรงพยาบาลอีก สี่หมื่นหกพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ราย
อาการหนัก หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบหก ใส่เครื่องช่วยหายใจ สี่ร้อยห้า ค่ะ

สมทั้งหมดของไทยตั้งแต่ระบาดครั้งแรกเลยเนี่ย
ตอนนี้ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ราย
วัคซีนโควิดสิบเก้าของไทยตอนนี้เราฉีดไปแล้ว
รวมกว่าสามล้านเข็มนะครับ
เป็นเข็มแรกสองล้านกว่าเข็ม
ผู้ที่ไปฉีดเข็มที่สองก็อีกล้านกว่าเข็ม
ถ้าไปดูสถิติการติดเชื้อโควิดสิบเก้าของไทยตั้งแต่ยี่สิบห้าเมษายนที่ผ่านมา

นี่ก็สูงขึ้นติดต่อกันมาสามวันแล้ว ค่ะ
ทั้งผู้เสียชีวิตด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
แพทย์หญิงพิสมัยบอกว่าผู้เสียชีวิตวันนี้มีที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงด้วยนะครับ
คือผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยบางทีท่านก็ไม่สามารถจะสื่อสารบอกอาการของตัวเองได้

ถูกต้องนี่ฮะคุณหมอเบิร์ตก็เลยฝากด้วยนะครับว่า ถ้าสถานพยาบาลไหนนะครับ
หรือว่าบ้านไหนก็แล้วแต่มีผู้สูงอายุ แล้วถ้าไปรักษาด้วยระบบทางเดินหายใจแล้วก็มีโรคประจำตัว
ขอให้สถานพยาบาลนั้นตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าทุกรายทันทีนะครับ
แม้จะไม่มีประวัติเสี่ยงสัมผัสใกล้ชิดอะไรก็ตาม
แล้วก็แผนการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดสิบเก้าของรัฐบาลเนี่ย
ตอนนี้จะปรับแผนตามความเหมาะสมนะครับ
เป้าหมายการฉีดกลุ่มแรกยังคือกลุ่มคนที่มีอายุเกินหกสิบปี
แล้วก็มีโรคประจำตัวเจ็ดโรคเรื้อรังเดี๋ยวท่านจะได้ฉีดแล้ว
มิถุนายนนี้จะได้ฉีดแล้วส่วนกลุ่มอื่นตอนนี้ก็ลงทะเบียนกันอยู่นะครับ
กลุ่มอาชีพเสี่ยงต่างก็ไปฉีดที่สถานีกลางบางซื่อ
มีการเปรียบเทียบอัตราการบาดเจ็บและเสียชีวิตบนท้องถนน
กับอัตราผู้ติดเชื้อและเสียชีวิตจากโควิดสิบเก้าของไทย
นี่นะครับท่านผู้ชมครับ เอา ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมก่อนเมื่อวานนี้
ผู้บาดเจ็บจากอุบัติเหตุบนท้องถนนนะ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ราย
ส่วนเมื่อวานนี้มีผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้า สามพันสามร้อยยี่สิบสาม ราย
ผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ ยี่สิบสาม ศพ เมื่อวานนี้เราเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า สี่สิบเจ็ด ศพ ค่ะ
ส่วนวันนี้ที่แถลงกันนะครับยี่สิบแปดพฤษภาคมมีผู้บาดเจ็บจากอุบัติเหตุบนท้องถนน
รายติดเชื้อโควิด สิบเก้า สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า ราย
ส่วนผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุสามสิบเอ็ดศพ เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้า สามสิบสี่ศพ
โอ้โหนี่ฮะตัวเลขแต่ละวันเรามีความสูญเสียเนี่ย
ทั้งสองเหตุการณ์เนี่ยถือว่าไม่น้อยนะครับสำหรับคนไทย
เราก็เปรียบเทียบให้ดูนะคะแต่มีอีกหนึ่งประเด็นสำคัญที่หมอเบิร์ตพูดวันนี้นะคะ
ผู้ช่วยโฆษกสวบคที่แถลงหมอเบิร์ตขอโทษประชาชนนะ
ที่การให้ข้อมูลบางอย่างเนี่ยทำให้ประชาชนสับสน

แล้วหมอเบิร์ตก็พูดย้ำเกี่ยวกับเรื่องของหมอพร้อม

คือหมอเบิร์ตบอกว่าคนสงสัยเรื่องของหมอพร้อม
ตอนนี้แค่ชะลอยังไม่ได้ยุติ
คนที่ลงทะเบียนไปแล้วได้ฉีดวันไหนที่ไหนได้เหมือนเดิม
แล้วมีการเพิ่มช่องทางให้ไปลงทะเบียนของแต่ละจังหวัด
อย่างกรุงเทพมีภูเก็ตมีนนทบุรีมี
แต่บางจังหวัดที่เขาไม่มีแพลตฟอร์มในการลงทะเบียนค่ะ

เบิร์ตบอกว่าให้ลงที่หมอพร้อม

หมอพร้อมเหมือนเดิมยังใช้ได้นะคะ
อันนี้อีกหนึ่งข้อมูลสำคัญที่แจ้งให้คุณผู้ชมทราบ
คือท่านผอสปกสบคที่เป็นผู้พิจารณา
แล้วก็ดำเนินการเรื่องนี้ที่นายกสั่งเนี่ยบอกว่า
แต่ละจังหวัดที่จะไปทำพวกแพลตฟอร์มในการลงทะเบียนเนี่ย
ให้แจ้งมายังสบค ก่อนนะ ก่อนจะเปิดแพลตฟอร์ม ท่านรองผู้ว่า สมุทรปราการได้ รายง
แต่ถ้าแต่ละจังหวัดยังไม่มีหรือว่าโอ้โหมันต้องพัฒนานะของพวกนี้นะ
ใช่มันใช้เวลาค่ะคือคนก็เลยสงสัยว่า
บางจังหวัดเขายังไม่มีจริงแล้วเขายังไม่พร้อมที่จะเปิด
มีแอปพลิเคชัน ในการ ลงทะเบียนก็ไปลงหมอพร้อม เหมือนเดิมก็ได้ปิดตลาด สาม วันนะคะ
เบิร์ตบอกว่าก็จังหวะนั้นก็ใช้หมอพร้อมนี่แหละ ก็ใช้ได้ ใช่ นะคะก็ทำความเข้าใจกันตรงนี้นะคะ ครับ